ดูประเด็นที่มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะหลังจากที่มีสื่อต่างชาติเขาตีแผ่ข่าวเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เรื่องของยาเสพติด
มีคำพูดหลายคำที่อยากจะหยิบยกมาพูดแต่พูดไม่ได้อะ นะฮะ
รวมทั้งสอสอพักเพื่อไทยคุณผู้ชมต่อยกันเองครับ
หลังจากปะทะคารมกันในสภาแล้วไม่จบ

เอาไปดูกันหน่อยนะครับสอสอที่ว่าก็คือ
นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาศาลคาม
ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพักเพื่อไทยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เข้าไปแจ้งความที่สนมักกษันแล้วหลังจากเมื่อวานนะฮะ
ที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

นายนวัดต่อเจริญศุกร์สสขอนแก่นพักเดียวกัน

ในห้องทำงานของหัวหน้าพัก ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ
แล้วก็โทรให้ตำรวจมารับตัวเพื่อเข้าไปแจ้งความ
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ตอนสิบโมงวันนี้
เข้าพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อเข้าไปขอกำลังตำรวจไป
ดูแลความปลอดภัยให้กับตัวเองส่วนคู่กรณีคือนายนวัดล่าสุดออกมา
ขอโทษประชาชนแล้วก็ผู้ใหญ่ในพักยืนยันตัวเองไม่ได้เป็นนักเลงหรอก
นะไม่มีมือปืนเพียงขอแค่อยากจะเคลียร์ปัญหาเท่านั้น
เพราะว่าถูกดูหมินศักดิ์ศรีแต่ไม่ยอมบอกว่าคำพูดของ
คำพูดเจ้าปัญหาที่ดูหมินอะไรดูแคลนกันมันคืออะไรก็ไม่ยอมบอก คือคำไหน
คำไหนที่บอกถูกดูหมินเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมธิการทางด่วนหรือเปล่า
ที่มีการถกเถียงกันเพราะบอกได้ว่าถ้านายุทธพงศ์ให้การแบบนั้น
ก็พร้อมที่จะปะทะกันทุกเวลานะฮะก็ไม่จบหรอกครับเถียงกันไป
ส่วนความคืบหน้าของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงเกษตรนะฮะก็หลังจากที่ถูกสำนักข่าว
หนังสือพิมพ์ต่างประเทศเขาตีข่าวเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องของแพ่ง
อาญาเขาก็บอกว่ายืนยันตัวเองไม่จำเป็นต้องลาออก
ทำไมผมต้องลาออกด้วยนะฮะอยู่ระหว่างเตรียมหลักฐานดำเนินคดี
กับสื่อลายนั้นสื่อออสเตรเลียที่ตีข่าวออกมา
ว่าเป็นขบวนการในประเทศแหละต้องการจะดิสเครดิตเขา
เพื่อล้มล้างตัวเขาเองไปฟังเสียงเขาหน่อย
ผมว่าหากข้องใจนี่เปิดหน้ามาชกกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไปอีแอบอย่างนี้นะครับ
ผมไม่ได้มาท้าชกหมายถึงว่าเอามาเอามาพูดกันดีกว่า
เอาแต่เรื่องอดีตมาพูด เราอยากจะจมอยู่กับอดีตหรือจะอยู่กับอนาคตล่ะครับ
หลังจากที่ประกาศว่าคือขุมกำลังสำคัญของรัฐบาล

เป็นคนเคลียร์ปัญหานั้นปัญหานี้

สุดท้ายสปอร์ตไลท์ก็พุ่งตรงไปที่เขาเลย

เนี่ยฮะกำลังรุมเล้าไปที่ร้อยเอกธรรมนัฐเลย
ก็รอดูนะคะว่าจะมีทางออกแบบไหนคุณผู้ชมไปดู